เหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นเหตุการณ์สุดโหด
ตอนแรกเนี่ยมาน่ารักมุ้งมิ้ง
คือมีหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าไปเล่นกับน้องหมา
เล่นไปเล่นมาฆ่าลุง

เมื่อสักครู่นี้อัครเดชภูมิพงศ์

เห็นน้องหมาน่ารักน้องหมาอยู่ข้างนอก

น้องหมานะน้องหมาเดินเข้าไปในในรั้วบ้าน
ของคุณลุงหรือคุณตาก็ได้

อนี่บ้านนี้นะ อัครเดชก็เดินตามน้องหมาเข้าไป
เออรู้จักเขาหรือเปล่าไม่รู้จัก แต่เดินเข้าไปในบ้านของคุณตาหง จากนั้นก็เดินเข้าไปไปเล่นกับน้องหมา แค่นั้นจริง ๆ ภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ได้ไปก่อ
คดีอื่นใดเลยนอกจากเข้าไปเล่นกับน้องหมาดูแล้วก็น่ารัก

เดินออกมาจากรั้วจากนั้นมาตาหง

คุณตั้งใจจะมาทำอะไรกันแน่คุณจะมาขโมยของหรือเปล่า

เดินออกมาจากบ้านฮะพอเดินออกมาจากบ้านแล้ว
คุณตาหงเดินตามมาด่า
เดินตามมาด่าและห่างจากบ้านของตาหงเนี่ย

ขโมยของอะไรหรือเปล่าขอตรวจเนื้อตรวจตัวอีกนะครับ

สุดท้ายแล้วห่างจากบ้านของตาหง

จากนั้นตาหงก็ด่าแรงขึ้น

จนสุดท้ายอัครเดชแกบอก
ทนไม่ไหวคว้าไม้ฟาดเข้าไปแสกหน้าไม้

จนกระทั่งตาหงเนี่ยล้มซุดลงไป

เหตุการณ์นี้เหตุสลดใจเริ่มต้นมุ้งมิ้ง
เล่นกับหมาไปไปมาฆ่าคุณตา

ตำรวจเนี่ยสามารถตามจับตัว

สุวรรณภูมิตามจับตัวอัครเดชได้

อัครเดชก็ยอมรับว่าไปเล่นกับหมาจริง

หมาพอเดินเข้าไปแล้วหมาเดินออกมา

พอโดนตาหงไล่ด่า

คว้าไม้ฟาดไปก่อนแล้วเอามีดที่พกมาเนี่ย

ใต้รักแร้หัวไหล่และต้นคอ

เดินไปด่าไป เดินไปด่าไปอัครเดชเดินลงหนีลงน้ำแล้วนะ

ฟาดหน้าแสกหน้าคุณตาหงไปก่อนรอบหนึ่ง

พอเลือดเลือดของตาหงกระเด็นโดนหน้า

รีบวางมีดแล้วกลับไปอาบน้ำอาบท่า
สุดท้ายแล้วตำรวจภูทรสุวรรณภูมิ

แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นกับพกพาอาวุธมีด

ใครจะคาดคิดว่าอยู่ดีเล่นน้องหมา
จะกลายเป็นว่าฆ่าคนตายฮะ